สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ กลับมา on tour ค้นหาเมนูเส้นกันต่อกับก๋วยเตี๋ยวคนไทยที่นำแกงฉู่ฉี่มารับประทานกับเส้นก๋วยเตี๋ยว ซึ่งได้ดูวิธีการทำในช่วงที่แล้ว เรียกว่าไม่ได้ทำกันง่ายๆเลยเนาะว่าแต่รสชาติจะเป็นยังไงตามคุณน็อตไปพิสูจน์พร้อมกันเลยดีกว่าจ้า

อ่านิยมกว่า มันเข้ากับน้ำ เส้นอื่นไม่ค่อยเข้ากัน อ๋อ เหรอ

เลยเนี่ย มันจะมีรสชาติค่อนข้างเข้ม
แบบนี้ไม่ได้ มันจะเลี่ยน แต่อันนี้ไม่เลี่ยนเลยเนอะ ไม่ได้เลี่ยน ไม่เลี่ยน
มันต้องปรับจากชูชีปกติยังไงแม่ ก็เราก็ใส่กะทิไม่เยอะเหมือนกับเขา
กินกับข้าวนี่ต้องกะทิเยอะหน่อยแต่ถ้ากินกับเส้นอย่างนี้
ต้องกะทิน้อยหน่อยเพื่อไม่ให้มันเลี่ยน ไม่ให้มันเลี่ยน
คนส่วนใหญ่ที่มาทานเป็นคนไทยหรือว่าคนต่างชาติ คนจีน คนไทยคนจีน
ครับผม อร่อยมาก แล้วก็ทานแล้วเขาบอกว่าอะไรบ้าง อร่อยมากอร่อยภาษา
จีนบอกว่า แล้วเราจะฟังรู้เรื่องเหรอเขาบอกอะไร
ขายดีขนาดไหนวันหนึ่งขายได้กี่จานก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ล้างชามสี่รอบ
ล้างวันละสี่รอบ ร้อยกว่าชามสี่ร้อยกว่าชามรวมไปเสร็จแล้ว ร้อยกว่าชาม
ครับผมวันหนึ่งขายได้ขนาดนั้นเลยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวเฉพาะก๋วยเตี๋ยว
เดียวยังมีอาหารต่างต่างมากมายมีอาหารตามสั่งด้วยค่ะ
ถามถึงความภาคภูมิใจของคุณแม่หน่อยกับเมนูที่เราคิดค้นขึ้นมาเอง
แล้วกลายเป็นเมนูยอดนิยมรู้สึกไงบ้างครับ ก็ดีใจนะว่าคนก็ชอบกินกัน
เราก็ยังเชื่อฝีมือว่าเออใช้ได้ ใช้ได้ยังได้อยู่ทุกวันนี้ทำ
ลงมือทำเองไหมทุกอย่าง ทำเองหมดเลย ทำเองทุกอย่าง ทำเอง
เหรอพี่ต้นทำได้ไหม พอได้รักจำเอา รักจำเอาคุณแม่ไม่สอนเนี่ย
ไม่สอน จะด่า ครับผม สอนสอนสอนแต่ด่า ด่าเนี่ยเป็นครู สอน ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยจำด้วยสอน
เราคิดคิดจะสืบสารต่อจากคุณแม่ไหม ต้องทำให้ได้ใช่ไหมครับผม ครับ
หลังจากวันนี้คุณแม่สัญญาว่าจะไม่ด่าพี่ต้นนะ ก็สอนให้ทำเป็นนะ อะ จะไม่เหลือ ครับผม
ว่าตอนนี้ลูกค้าคงอยากจะมาทานเมนูก๋วยเตี๋ยวชูฉี่ปลากระพงแล้ว
มายังไงครับพี่ต้นครับที่ร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ เข้าเข้าวัดระคังมาสุดซอยเลี้ยวซ้ายมือ
ครับ แล้วขับมาตามทาง ครับ แล้วก็จะอยู่ระหว่างกำแพงวังเก่า
กำแพงวังมังคุดเก่า ถ้ามาทางศิริราชก็เข้ามาวังหลังซอยหนึ่ง ครับ
จะอยู่ท้ายซอย ครับสวัสดีครับครับผมวันนี้ต้องขอบคุณพี่ต้นและคุณแม่มากครับครับ
เอาเอาคุณผู้ชมท่านใดอยากจะลิ้มลองรสชาติของก๋วยเตี๋ยวชูชีปลากระพง
ก็สามารถเดินทางมาได้ที่ตลาดวังหลังแห่งนี้เลยค่ะแต่อย่าลืมนะคะว่ามีขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้น
รับรองว่าอร่อยฟินไม่ผิดหวังแน่นอนจ้า
สำหรับเมนูเส้นอนาชาติร้านที่สองเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเมนูสปาเกตตี้คาโบนาร่า
รสชาติระดับโรงแรม ห้า ดาว จากร้านครัวเปิดแอดพาสต้า
เจ้าของตำนานร้านพาสต้ารถเข็นที่ลูกค้าต้องโทรจองคิวล่วงหน้ากว่าหนึ่งสัปดาห์กันเลยทีเดียว
ที่มาและเรื่องราวร้านเส้นร้านนี้จะเป็นยังไงตามคุณน็อตไปเลยค่ะ
เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์ร้านต่อไปนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปเปลี่ยนฟิลกันบ้างนะครับ
เราจะพาคุณผู้ชมไปรับประทานเส้นพาสต้านะครับผู้เริ่มตำนานความอร่อยแบบโรงแรม ห้า ดาว
แต่ว่าขายในราคาข้างถนนครับทำให้คนรักเส้นอย่างพวกเรานะครับ
สามารถที่จะรับประทานได้อย่างบ่อยครับจนวันนี้นะฮะ
เขาได้ขยับขยายร้านเข้าไปอยู่ในตึกแล้วครับแต่ว่าความอร่อยเนี่ยไม่ลดลงแน่นอนครับ
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าตามผมไปสืบสาวราวเส้นกับร้านพาสต้าร้านนี้กันเลยครับ
เปิดตำนานเล่าขานของพาสต้ายอดฮิตอย่างสปาเกตตี้คาโบนาร่ากันบ้างนะคะ
ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับสปาเกตตี้คาโบนาร่าสูตรอิตาเลียนดั้งเดิมนั้น
ยด้วยเบคอนทอดกรอบและพริกไทยดำ
ซึ่งต้นกำเนิดของเมนูนี้อยู่ที่ประเทศอิตาลีแคว้นลาซิโอ
ที่มีกรุงโรมเป็นเมืองเอกของแคว้น
โดยย้อนเวลากลับไปในสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง
ช่วงที่ชาวอิตาเลียนเนี่ยประสบภาวะขาดแคลน

มีพ่อครัวชาวอิตาเลียนท่านหนึ่งนะคะ
ได้นำไข่ผงที่ทหารอเมริกันส่งมาให้
มาผสมเป็นซอสใส่เบคอนทอดกรอบ

แล้วก็รับประทานกับสปาเกตตี้

จึงเป็นที่มาของชื่อสปาเกตตี้คาโบนาร่า

สวัสดีครับพี่ก้าวครับ สวัสดีครับ

ก้าวนะฮะเจ้าของร้านครัวเปิดแอดพาสต้า

เขาบอกว่าเป็นร้านพาสต้าแบบว่าระดับโรงแรมห้าดาว

พอเราฝึกเกี่ยวกับสภาพร่างกายแล้ว

ผมก็ตกภาระธิการด้านทำอาหาร

ฝึกระยะเวลาสามเดือน

ตอนนั้นก็จะพวกตำน้ำพริกยันครกเลย

ก็ปลดประจำการสองปีก็ย้ายมาทำโรงแรม

ก็เชฟอ่ามันรู้สึกจะมีประมาณ เจ็ดแปด ขั้น

แรกผมตอนนั้นก็จะอยู่ครัวแบบบุฟเฟ่
แล้วทีนี้เหมือนได้ปิดตัวลงไป
แล้วผมก็เลยได้ตกมาอยู่ที่ครัวอิตาลี

เชฟเขาก็จะสอนเกี่ยวกับทำพิซซ่าก่อนอันดับแรกครับ
ก็จะได้ฝึกเรื่อยเริ่มจากพิซซ่า

พาสต้าก็ประมาณปีหนึ่ง

ย้ายไปอยู่นันทราแล้วตอนนี้ ตำแหน่ง ใช่ อ่า Cabin crew ครับ
พอมิ้นทูขึ้นมาหนึ่งตำแหน่ง อ่า ใช่ครับ
นั้นจะเป็นครัวบุฟเฟ่นานาชาติครับผม.
ตอนแรกเขาก็จะจับไปยืนในด้านโซนพาสต้าอย่างเดียว

เขาก็จะจับย้ายไปครัวไทยมั่งยุโรปมั่งจีนญี่ปุ่นแล้วแต่
ก็คือได้เรียนรู้รอบเลยอาหารทั่วทุกประเทศเลย ครับ
ตอนนี้เราฝีมือเราแข็งแกร่งแล้วถูกไหมทำพาสต้านี่เก่งแล้วใช่
ตัดสินใจลาออกเลย ทำไมอะทำไมตอนนั้นตัดสินใจแบบนั้น ใช่
อยู่โรงแรมก็ดีสบายแอร์เย็นสวัสดิการดีไม่ชอบ
พอระยะเวลาสองปีแล้วเหมือนกับว่าในโซนพาสต้าเนี่ย
ผมก็สังเกตเกี่ยวกับทัวร์เอเชีย
เขาเหมือนจะเน้นมากินด้านพาสต้ามากกว่า ครับ
เราก็เลยนึกถึงคนใดว่า
เขามากินตลอดเลยใช่ ผมก็เลยคิดว่า ชอบกินพาสต้าเลย
ชอบ ตัดสินใจลาออกเลย เราเริ่มต้นเปิดร้านยังไงเนี่ย ใช่ครับผม ใช่
ตอนแรกคือผมมาทดลองขายก่อน ช่วงแบบว่าอ่าเป็นสองวันเพราะว่าทำผมทำงานห้าวัน ครับ

ตอนนั้นก็เริ่มตั้งร้านแบบว่าเอาร้านก๋วยเตี๋ยวพ่อเนี่ย มามาทำเป็นร้านพาสต้าเอง ครับ

มันก็ดีเกินคาดคือมันขายหมดเวลาที่เรากำหนดไว้

ใช่ก็ที่ผมตั้งไว้คือสี่ทุ่มอย่างเงี้ย

ขายรถเข็นอยู่หนึ่งปีจนวันนี้มีตึกของตัวเองที่เรียบร้อยแล้ว

ครัวเปิดแอดพาสต้านะครับ

สปาเกตตี้นะเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเอง
นี่เชฟระดับโรงแรมมาทำให้ในราคาเจ็ดสิบบาท
ซึ่งถ้าไปทานที่อื่นเนี่ย สองร้อยกว่าบาทนะ

กรณีซอสครีมเห็ดซอสครีมเบคอน
เรียกได้ว่ามีทุกเมนูที่เป็นเมนูยอดนิยม

ก็เป็นคาโบนาร่าเบคอนครับ
คาโบนาร่าเบคอนราคาเก้าสิบ
ห้า บาทเท่านั้นเองถ้างั้นเดี๋ยวขอบุกเข้าไปในครัวไปดูวิธีการทำนะ

เจ้าของร้านครัวเปิดแอดพาสต้ากันไปแล้ว

ใครจะไปคิดว่านุ่มในเครื่องแบบทหารในวันนั้น
จะเป็นเจ้าของร้านพาสต้าที่ด่งดังไปทั่วประเทศ

ที่มาทำพาสต้าหลายเส้นและซอสหลากหลายซอสให้ลูกค้าเลือก
เพียงในราคาแค่ร้อยบาทเท่านั้น
ส่วนสูตรอาหารและเคล็ดลับต่างของคุณก้าวจะเป็นอย่างไร
กลับมาติดตามต่อช่วงหน้าจ้า